คุณผู้ชมครับมาดูเรื่องของอีกหนึ่งอุบัติเหตุ

เพราะว่าที่จังหวัดตรังเกิดอุบัติเหตุรถยนต์ชนรถจักรยานยนต์
แต่ที่สลดนั้นเพราะว่าสองสามีภรรยาที่ขี่รถจักรยานยนต์นี้นะครับ
เป็นสองสามีภรรยาที่กำลังไปแจกการ์ดแต่งงาน
งานของลูกชายที่จะแต่งกันเดือนหน้าไปแจกให้แขกเรือ

จนทำให้มีคนหนึ่งเสียชีวิตแล้วก็ไม่ทันได้เห็นงานแต่งของลูกชายด้วย
นะฮะ ใช่ครับ สะเทือนใจนะ
นี่เป็นวินาทีที่ลูกสาวเห็นร่างอันไร้วิญญาณของนางพันดีบุญเศษ
อายุ ห้าสิบเจ็ด ปีผู้เป็นแม่ถูกรถชนเสียชีวิตคาที่
ส่วนพ่อนะครับนายมานพบุญเศษอายุห้าสิบแปดปีบาดเจ็บสาหัส
เจ้าหน้าที่ก็ปั๊มหัวใจก่อนเร่งนำตัวส่งโรงพยาบาล
ชาวบ้านที่อยู่ระแวกนั้นก็ช่วยกันพยุงร่างลูกสาวคนตาย
ที่ร้องไห้จนแทบจะเป็นลมล้มพับนะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบนถนนเลี่ยงเมืองสายบ้านควนนาบิลลา
ตำบลบ้านควนอำเภอเมืองตรังเมื่อเย็นวานนี้
จากการสอบถามญาติของผู้เสียชีวิตก็ทราบนะครับว่า
ทั้งสองคนเป็นสามีภรรยากันประกอบอาชีพค้าขาย
ก่อนเกิดเหตุคือออกไปซื้อสุราเพื่อไปจำหน่ายที่ร้านของเขาเอง
โดยนำการ์ดแต่งงานของลูกชายที่จะจัดขึ้น
คืองานแต่งจะมีขึ้น สิบสอง ตุลาคม

ก็ต้องเอาการ์ดไปแจกให้แขกเรือ
ซึ่งนอกจากลูกชายเอาไปแจกกันแล้ว
พ่อแม่ก็ต้องเอาไปแจกกันด้วยนะครับ

ใช่นะครับไปแจกแล้วก็เชิญผู้คนมาร่วมงาน
แต่เกิดเหตุการณ์ขึ้นระหว่างที่ทั้งคู่กำลังกลับบ้าน
มีสามีเป็นคนขี่และภรรยาเป็นคนซ้อนท้ายนะครับ
ก่อนจะถึงบ้านเพียงแค่ประมาณสามร้อยเมตร
คาดว่าทั้งคู่กำลังจะแจกแวะกำลังจะแวะแจกการ์ดงานแต่งลูกชาย
แต่กลับเกิดอุบัติเหตุที่เศร้าสลดเสียก่อนนะครับ
ส่วนคนขับรถยนต์หลังก่อเหตุหลบหนีไปเลยครับ
เบื้องต้นคาดว่าอาจจะมีรถยนต์คันก่อนหน้า

ทำให้รถจักรยานยนต์ล้มคว่ำแล้วก็หนีไป
ก่อนที่รถยนต์อีกคันหนึ่งจะตามมาทีหลัง

แล้วก็ชนซ้ำซ้อนเข้าไปอีกครั้งหนึ่งนะครับ

จะต้องไล่ดูกล้องวงจรปิดตามเส้นทาง
แล้วก็เอาตัวคนขับรถยนต์ทั้งสองคันเนี่ย
มาทำการสอบสวนเพื่อหาสาเหตุที่แท้จริง
และดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะครับ